ที่นนทบุรีครับนี่ฮะเรื่องโจหัวร้อนนี่คุณผู้ชม
ไหนเล่าดิ มากันสองคน ขับผ่านมาแต่ดันเป็นช่วง ครับ
พี่พี่มันย้อนสอนนะเตือนดีเลยนะ
อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกอ๋อครับครับก็เหมือนจะไม่มีอะไร

แล้วก็วกกลับมาคันที่ย้อนสอนเนี่ยวกกลับมา
กลับมาทางเดิมเลยบอกผมย้อนกลับมาให้แล้วนะ

ปรากฏว่า ฝั่งที่ขับย้อนสอนนะลงจากมอเตอร์ไซค์มา
แล้วเอาอะไรมาคว่างในบ้านไปดูกัน
ย้อนสอนนะครับพี่ ครับครับครับ ขอบคุณจากทางเรียนนะครับ ครับผม
มากเข้ามา

ทำไม
รถมันไม่ต้องเอาไปรถมันรู้แล้วพี่รู้แล้ว

เขาบอกดีไม่ได้บอกแบบกวนตีนอะไรนะ

เพราะถ้าขับย้อนสอนแบบนี้มีรถใหญ่มาทำยังไงล่ะมันอาจจะชนเอาได้
ไอ้พวกนี้เอ้ย

นายสุฤทธิ์นี่ที่เราวงสีเหลืองให้ดู
นายสุฤทธิ์เนี่ยเขาเล่าว่าเมื่อคืนวันพุธสี่ทุ่มครึ่ง
เขากับเพื่อนรายเดอร์รวมหกคนก็นั่งรับรอรับออเดอร์อยู่หน้าบ้านครับ
บ้านก็มันอยู่หัวมุมทางโค้งเป็นวันเวย์อย่างที่บอกไป
วันเวย์คืออะไรล่ะเดินรถได้ทางเดียว
ระหว่างนั้นครับวัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนไป
เพื่อนก็เตือนว่าย้อนสอนนะครับอีกฝ่ายก็ตอบว่าครับขอโทษครับ
ตอนแรกนะดอมพี่คิดว่าแบบว่าเป็นการเตือนแบบแบบกวนอะไรอย่างนี้
เปล่าเลยเราได้ยินเสียงชัดเลยว่าเขาเตือนดี
ใช่เขาเตือนดีแล้วฝั่งโจสองคนที่ขี่ย้อนสอน
ก็ตอบดีนะตอน แรกก็เหมือนจะตอบดีครับ ขอโทษครับค่ะ เออ
แล้วก็วนกลับมาบอกผมมาถูกทางแล้วนะครับ
เพื่อนกลุ่มรายเดอร์ที่นั่งออกันอยู่ก็บอกว่าครับผม
ก็นึกว่าไม่มีอะไร สักพักมีคนนึงครับอืม
ฝั่งโจที่มาก่อเหตุเนี่ยถามว่ามองหน้าอะไรไลน์แมน
แล้วก็โจนั่นไปจอดห่างไปยี่สิบเมตร
แล้ววกกลับมาเอาก้อนหินมาปลาใส่บ้านเขา
วงแตกเลยครับรายเดอร์ที่นั่งอยู่วงแตกเลย
เท่านั้นยังไม่พอพอปลาหินเสร็จ
คุณผู้ชมเห็นไหมหนึ่งในสองโจเมื่อสักครู่เนี่ย
ไปสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ของรายเดอร์
อ่า แล้วก็ให้มันหมุนหมุนหมุนแล้วก็เสียหายไปด้วยฮะ โอ้โห

ฉะนั้นคนที่ไม่รู้ทาง ไม่ว่าคุณจะไม่รู้โดยอะไรก็ตามเนี่ย
ถ้าคุณขับย้อนสอนมาเฮ้ยมันเสี่ยงอันตรายจริงฮะ
คุณสุฤทธิ์ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อนนะ

ตำรวจบอกทราบตัวคนก่อเหตุแล้วนะ คนหนึ่งอายุยี่สิบสามปีชื่อนายธนวัฒน์ อ้าวเหรอ
อีกคนอายุสิบเก้าเองชื่อกริจชนกตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานครับ
ติดตามตัวทั้งสองคนมาดำเนินคดีต่อไปนี่ทางขวานี่ครับ
โอ้ยตอนที่มาจับตัวมาได้เนี่ยนะอยากจะดูอยากจะดูว่าสีหน้าสีตาจะเป็นยังไง
จริงอยากฟังด้วยเผื่อว่านะคุณผู้ชมเผื่อว่าฝั่งรายเดอร์พูดอะไรไม่เข้าหูพวกเขาหรือเปล่า

อยากจะดูเหมือนกันว่าจะ หงายการ์ดอะไร นะครับ ค่ะ นี่